คุณสุภกิจ เป็นไงบ้างกระแสดราม่าเป็นสิ่งที่คาดไว้อยู่แล้วไหมว่าดราม่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
เป็นสิ่งที่ผมคาดไว้อยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมโพสต์ตัววิดีโอลงไปตั้งแต่ครั้งแรกเพื่อสอบถามคนไทยว่ามันน่าที่จะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ทุกคนก็บอกว่ามันก็น่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้วใน ห้า ตู้ที่เป็น ห้า ตู้โมเดล เอ่อโมเดล prototype ของเราก็เกิดขึ้น ครับ ค่ะ

แล้วทีนี้ตอนที่คุยกันกับเพื่อนหรือคนที่เริ่มต้นความคิดนี้ด้วยกันเนี่ยนะคะ
คาดไว้แล้วว่าจะเกิดแต่แต่คิดไหมว่าจะเกิดจนกลายเป็นแบบ
เหมือนกับกลายเป็นการตั้งคำถามกลับมา
ว่าเอ๊ะแล้วตกลงยังต้องทำต่อไปไหมมันดีแล้วเหรอเราจะทำต่อไปเหรอ
คือคิดไหมว่าจะต้องเจอคำถามแบบนี้ทั้งที่มันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานเองนะคะ
คือจริงๆจริงๆจะบอกว่า ในบรรดาวันนี้นะฮะอัปเดตล่าสุดคือ
ตู้แล้วนะครับใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทย
ซึ่งตรงนั้นผมมองว่ามันเป็นส่วนน้อยมากๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ
มีแค่ไม่กี่ตู้ที่โดน แล้วก็คนส่วนใหญ่ยังได้ประโยชน์ อ่า
จากเหตุการณ์จากจากตัวตู้นี้อยู่ ดังนั้นผมคิดว่ามันก็ อ่า
มันเหมือนกับคุณเทน้ำใส่ขวดอะมีบางบางหยดที่มันกระเด็นไปบ้าง
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ลงขวดนะครับ อ่าทีนี้ตอนที่เห็นภาพข่าว
จากมุมต่างจากตู้ต่างแล้วเนี่ยนะคะคุยกับเพื่อนว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คุยกันแต่เราเรามันก็เป็นสิทธิ์จุดที่
เราคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้น เพราะว่า อย่างนี้ฮะอืม
ต้องบอกคุณจอมขวัญว่ามันคือเรื่องของ ตู้เนี้ย ตามโมเดลจริงๆ
ซึ่งชุมชนก็ต้องสอนแล้วก็ต้องเรียนรู้ในชุมชน
อย่างเคสที่ผมเล่าให้ฟังว่าที่เพชรเกษมโดนฮะก็คือมีน้องๆมาเอาไปปุ๊บแล้ว
แล้วชุมชนเองเนี่ย ผู้ใหญ่ชุมชนเองก็สอนเด็กว่า
หนูหนูทำอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าหนูอยากจะกินตลอดไป
หนูอยากจะมีกินเรื่อยๆหนูกวาดไม่ได้เพราะกวาดปุ๊บเนี่ย
ต่อไปเขาไม่ไม่เอามาใส่แล้วนะ อ่าอ่า คือคนอื ดังนั้นเมื่อชุมชนต้องสอนชุมชนครับ
ชุมชนต้องดูแลเพราะตู้นี้ไม่ใช่ตู้ผมคืออันนี้

ตู้นี้ผมให้ชุมชนใช่มันคือตู้ส่วนรวม
ผมให้ตู้แล้วตู้เป็นของส่วนรวมแล้วครับไม่ใช่ตู้ผมแล้ว
เป็นตู้ชุมชนที่ชุมชนต้องดูแลกันเองดูแลทั้งคนมาใส่ดูแลทั้งคนมารับ
แล้วก็คอยสอดส่องดูแลใครที่ทำพฤติกรรมไม่ดี
ก็ต้องตำหนิตีเตียนกันไปนั่นคือตู้ของชุมชนที่ชุมชนต้องเรียนรู้
ที่จะรักษา เราพูดถึงขั้นที่ว่าสมมุติว่าตั้งแล้วปุ๊บ ค่ะ
พรุ่งนี้หายเรายังไม่แคร์เลยครับ เพราะมันคือตู้ชุมชนแล้ว
คือให้ชุมชนเป็นคนจัดการกันเองอันนี้คล้ายเหมือนกับการกระจายอำนาจเป็นสังคมลักษณะย่อยอะเนาะ
ว่าเขาจะอยู่กันแบบไหนเขาจะจัดการเรื่องนี้กันแบบไหนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีคนถามผมว่าแล้วแล้วตู้อย่างเงี้ย จะอยู่นานไหม
ผมก็บอกผมก็ตอบไม่ได้ครับเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ผม
เราให้ไปแล้วบางชุมชนตู้นี้อาจจะอยู่ห้าปีสิบปี
ต่อให้ไอ้ตัวตู้เนี่ย มันสลายไปแล้วแต่ว่าใน อนาคตก็จะมีคนเอาตู้มาทดแทน
สมมุติว่ามันเกิดประโยชน์แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าชุมชนนั้นไม่ศรัทธาการให้แล้ว
มีแต่คนโกยอย่างเดียว ตู้ไม่ต้องหายหรอกครับ แต่ไม่มีคนมาใส่ อืม

เอาแวบแวบที่เห็นภาพนะคะแม้กระทั่งตู้ห้าตู้แรกของตัวเองก็เกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตอนที่เห็นภาพแวบแรกเนี่ยในใจความรู้สึกของคนที่ที่คิดว่าอยากจะช่วยเหลือกันและกันเนี่ย
แต่ภาพที่เราเห็นทำให้เรารู้สึกยังไงหรือเพื่อนที่ช่วยกันคิดช่วยกันเริ่มทำเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยวางใจยังไงอะคะ
คือเราเป็นกลุ่มปฏิบัติธรรมอยู่แล้วครับกลุ่มอิฐน้อยเนี่ยค่ะ
ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาของไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลย คือเราให้เราตั้งใจที่จะให้ ค่ะ
เราสละไปแล้วเป็นของชุมชนแล้วที่บอกว่าขนาดว่าตู้หาย

คือเราเราโกรธได้ไหมอ่าบางคนอาจจะรู้สึกมันมีอารมณ์นะแบบโอ้โหหวังดีปรารถนาดี
มีบางคนมาทำให้เหมือนกับแบบโครงการมันแบบมันดูแย่คือมีอารมณ์โกรธผิดหวังอะไรแบบนี้ไหมคะ
เราเข้าใจมากกว่าฮะเราคืออย่างนี้ต้องอธิบายคุณจอมขวัญฟังว่า
โมเดลนี้มันคือโมเดลของตู้ชุมชน ในต่างประเทศแต่พอมาในประเทศไทยเนี่ย อืม
มันถูก split เป็นสองโมเดล คือโมเดลแบบเดิมที่เป็นของตู้ชุมชนเหมือนเดิม
กับโมเดลที่เป็นแบบใหม่ คือเป็นโมเดลโรงทานขนาดย่อม
ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเป็นโรงทานขนาดย่อมในหลาย ๆ พื้นที่แล้วครับ อืม เออกำลังจะถาม โรงทานขนาดย่อมคืออะไรครับ คือ การ ให้ของแบบเดียวกันเยอะ
ในต่างประเทศเนี่ยตู้เนี่ยมันจะเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งครับมากกว่าตู้กับข้าวครึ่งหนึ่ง
เล็กเป็นแบบไซส์ตู้ขึ้นแล้วคนใส่จะไม่ได้ใส่ของเยอะแบบเดียวกัน
จะใส่เป็นของไอ้นี่ชิ้นสองชิ้นแล้วมันเป็นการดูแลในชุมชน
สมมติวันนี้ผมมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สองซองซองหนึ่งผมกินอีกซองหนึ่งผมไม่ใส่
เนี่ยมันคือมันมันคือเป็นตู้ชุมชนเล็กๆแล้วเมื่อคุณไม่ได้ใส่ของแบบเดียวกันเยอะๆ
ที่คุณให้ของกันเยอะๆอย่างเงี้ยมีโอกาสครับ
แต่ถ้าเกิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณดูโรงทาน
โรงทานต้องมีอะไรฮะโรงทานต้องมีคนดูแล

พอเวลาไปที่วัดโรงทานต้องมีเจ้าอาวาสดูแล
โรงทานต้องเปิดบอกว่าจะต้องเอ่อ บริจาคกี่โมงกี่โมง รับกี่โมงกี่โมง
รับกี่โมงกันกี่โมง
ควรจะบริจาคในโมเดลของ ตู้ชุมชน

มีหลายคนที่มาบริจาคในตู้หลักโดยเฉพาะห้าตู้ที่เป็นข่าวเนี่ย
บางคนเนี่ยมาไกลมาก แล้วมาเป็นลัง
ถามว่าเขามีกุศลจิตดีไหมเขามีกุศลจิตดีนะครับ
ที่เอามา ให้แต่ว่าผมอยากจะบอกว่า ค่ะ

ที่ไปบริจาคในตู้

หรือถ้าไม่มีพี่สามารถตั้งตู้เองก็ได้

คือไม่ต้องทำให้รู้สึกว่าเป็นภาระของตัวเองใช่ไหมคะ
คือเรามีเท่าไหนเราแบ่งให้ใครได้เท่าไหน

นึกถึงว่าเอื้อกันได้ก็คืออย่างนั้นแหละ

ใช่ครับมันคือการแบ่ง ปันมันคือการแบ่งปั อ่า

ถ้าเกิดคุณอยากจะถ้าเกิดคุณอยากจะบริจาคในสเกลใหญ่
ผมแนะนำให้คุณไปลงทาน
เพราะมันมีคนบริหารจัดการให้ครับ
เพราะว่าโรงทานมันก็มีของมันอยู่แล้วนะหลายจุดนะคะ

หน้าบ้านตัวเองหรือแต่ละคนก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันไป
แล้วทีนี้คือบางคนก็อาจจะเริ่มรู้สึกท้อใจ
คุณสุภกิจแลกเปลี่ยนหน่อยสิคะบางคนอาจจะรู้สึกแบบ
เฮ้ยมันเรามาถูกทางหรือเปล่าเราทำแบบนี้มันดีไหมนะ

ต้องบอกว่า ถ้าคุณตั้งใจจะทำแล้วนะ
แล้วคุณก็คือจิตของการผู้ให้เนี่ยอันนี้มันดีอยู่แล้ว

เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเลือกที่จะให้ในรูปแบบที่เหมาะสม
ถ้าเกิดคุณคิดว่าจะให้แบบลงทาน

ควรจะต้องมีป้ายว่าเอาได้กี่ชิ้น
บริจาคได้กี่เอ่อรับได้กี่โมงกี่โมง

คือจริงมันเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือจิตวิทยาด้วยหรือเปล่า
คือการอัดของเข้าไปในอย่างที่คุณสุภกิจบอก
คือของอย่างเดียวกันแบบเดียวกันอัดเข้าไปเยอะนะ

ก็เอา ไปสัก ชิ้นสองชิ้น คือจะบอกว่าไอ้การที่จำนวนของมัน โกยขายง่ายอะฮะ
ในแต่ละแบบเยอะชิ้นเนี่ยมันมีผลต่อการโกยใช่ไหม
มันมีผลต่อสภาพจิตใจของคนที่แบบเวลาไปเปิดตู้ไหม

เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแบบอัดของเยอะๆแบบเดียวกัน
คือในตู้ที่ผมเริ่มทำตู้แรกเนี่ย ห้าตู้แรกเนี่ย ค่ะ ค่ะ
บางวันก็ไม่มีของนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีหน้าที่เติมของ
ผมไปผมผมไปตั้งเสร็จปุ๊บผมอาจจะเอาชุดแรกไปให้ เป็นของชุดแรก
แต่พอของวันรุ่งขึ้นอาจจะหมดหมดก็หมดครับ มันเป็นตู้ชุมชนอ๋อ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
ที่ชุมชนต้องดูแลเองใครจะเติมก็เติม
ทีนี้ถ้าสมมุติเป็นคนที่คาดหวังนะคะว่าในนั้นเนี่ยน่าจะมีสิ่งที่เอื้อเฟื้อต่อกันได้
แล้วไปเปิดดูแล้วแบบอะทำไมไม่มีแล้วอะแล้วมาตั้งตู้ไว้ทำไม
ไม่เห็นมีของมาไว้ให้เลยเขาก็อุตส่าห์แบบโอ้โหแบบแบกความหวังมานะ
สมมุติสมมุติว่าถ้ามีบางคนคิดแบบนี้คุณสุภกิจไม่รู้สึกว่าทำให้เขาเสียความรู้สึกเหรอคะ
ก็มันก็เป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือ บางชุมชนอาจจะมีคนเติมเยอะ อืม

มันก็เหมือนคุณไปแล้วคุณคุณไม่ได้ของซึ่งผมว่าคนก็ยอมรับได้นะ
คนก็ยอมรับได้เปิดมาอ้าวตู้นี้ไม่มี อ้าวตู้นี้มี มีสิ่งที่ฉันชอบหรือเปล่า อืม
ขึ้นมาแล้วคือคนเรียนเข้าใจนะคะคือคนเวลาเห็นภาพมันอาจจะผิดไปจากที่คาดหวังหรือแบบเห็นจากที่อื่นมาเนี่ยคุณสุภกิจคิดว่าอันนี้มันยังไปต่อของมันได้ไหมคะ
ไปต่อได้ครับ คนได้รับประโยชน์เยอะครับ
เมื่อวานเนี่ยผมไปที่ตู้วิภาหกสิบเนี่ยมีแท็กซี่อยู่คันหนึ่ง
ขับมาเขาบอกวันนี้เขาวิ่งเนี่ยไม่ได้ค่าเช่าเลย

วันก่อนผมไปที่ตู้บางคอแหลมมี ยายคนหนึ่งเอ่อลูกตายหลานพิการ
เขาก็มาขอบคุณก็บอกเขาอยู่ได้
เพราะว่าตู้ตรงนี้แหละเพราะช่วงนี้เขาไม่มีคนจ้างงานเขา
ถ้าเกิดผมบอกเลยบอกว่าเหมือนกับคุณเทน้ำใส่ขวดนะครับ
อาจจะมีบางหยดที่มันหกบ้างแต่ส่วนใหญ่มาลงขวด
นั่นคือในบรรดาปัจจุบันเนี่ยครับ ตู้เพิ่มขึ้นครบทุกจังหวัดแล้ว
หกร้อยกว่าตู้ ผมเชื่อว่าคนได้รับประโยชน์ มันเยอะกว่าครับ เพียงแต่ว่า อืม ค่ะ
คนที่ไม่ได้รับคนที่เคสที่มีปัญหาในเคสที่มีเป็นดราม่าเนี่ย
มันอาจจะเป็นข่าว แต่คุณดูเคสที่คนได้ประโยชน์นะครับ อืม
ไปเอาของแล้วไหว้ขอบคุณตู้

ใช่เคสแบบนี้ต้องออกข่าวครับ อืม
ผมก็ต้องเอาแบบนี้ให้มันเป็นดราม่าในเรื่องดี อ่าอันนี้
อันนี้ในลักษณะเนี่ยนะคะถ้าเราจะสรุปร่วมกัน
ก็เหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นได้ทั้งสองแบบนั่นแหละ
คนได้ประโยชน์แล้วก็คนที่หาประโยชน์คือมันเกิดขึ้นได้

ใช่ครับ

ทีนี้ขอปิดท้ายหน่อยค่ะ
ในส่วนของการขยายลักษณะของโครงการหรือรูปแบบ

หรือปล่อยให้มันให้มันเติบโตไปเอง
ให้มันเปลี่ยนแปลงไปเองตามแต่ละ คือ ครับเอ่อ
คือในในส่วนของ หกร้อย กว่าตู้ที่ไม่ใช่ของของเราเนี่ย

มันก็คงจะเป็นไปตามวิถีทางของมัน
บางชุมชนอาจจะตู้นี้อาจจะ last long ยาวๆ
บางชุมชนถ้าเกิดไม่สามารถควบคุมได้

ต่อไปเนี่ยเราอาจจะปรับปรุงตู้
อาจจะมีตู้ที่ไม่ได้ใส่เฉพาะของกินอย่างเดียว
อาจจะเป็น ใส่เสื้อผ้าใส่หนังสือ ค่ะ
เพราะตอนนี้มีองค์กรที่บริษัทที่ขายหนังสือ
หลาย หลายบริษัทติดต่อมาครับ

ผมก็บอกตอนนี้อย่า พึ่งนะขอให้เป็นใส่อาหารการกินก่อนอืม

แต่ว่าหลังจากหมดโควิดไปแล้ว
อาจจะเป็นหนังสือเพิ่มขึ้นมาได้ครับ

คือฟังแล้วก็ต้องทำความเข้าใจอย่างเดียวนะคะ
เรื่องพวกนี้แล้วแต่ว่าเราจะมองมุมไหนบ้างเนอะ
ค่ะยังไงทางรายการขอบคุณคุณสุภกิจมากเลยนะคะ